เวลาเช็คราคาสินค้าในตลอดตลาดวันนี้กันแล้วคุณผู้ชมค่ะ

วันนี้หมูเนื้อแดงยังคงที่อยู่ที่ สองร้อยห้า บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
สะโพกไก่ แปดสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ค่ะ สี่จุดหนึ่ง บาทต่อฟองเหมือนเดิมนะคะ

หล่ำปลีเขียววันนี้อยู่ที่สิบสองบาทต่อกิโลกรัม
ใบกะเพรานะคะยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ใบโหระพาสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
ส่วนกระเทียมไทยแกะกลีบเก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ราคาอาจจะมีปรับขึ้นปรับลงบ้างเล็กน้อยในช่วงนี้เนาะคุณผู้ชม